สีสันข่าวมาแล้วนะครับ มาพร้อมกับพี่ทิศเป้นะครับ ครับ ใช่ค่ะ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งเคยเล่นของเด็กเล่นแบบเด็ก
เล่นอะไรบ้างฮะ ผมว่าเล่นสิ่งนี้นะฮะไม่เคยเห็นแน่นอน
คุณผู้ชมครับ สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
ของเล่นเด็กๆเป็นแบบนี้นะฮะลองดูว่าเคยเล่นหรือเปล่าเชิญชมได้เลยครับ ที่บ้านไม่มีของเล่น
ดีๆเหมือนใครเขา ไม้กระดานสองแผ่น รอยต่อคือร่องของหุ่นไม้งา
นี้มัดเชือกเป็นหุ่นแล้วก็สู้กันบนเวทีใครอยู่ใครไปเชิญชมได้เลยครับ
เอาฟาดไป ถอยไป รุกไป ศอกเข่า นี่แหละความสุขที่ไม่ต้องพึ่ง ซี จี
เอาของจริงมาสู้กันเลย เพลินไปอีกแบบครับ
ส่วนของฉันแบบนั้นฉันไม่เคยเล่น
ระดับฉันแล้วต้องโบลิ่ง รู้ไหมโบ
นั่นไงพินไว้ทอยโดยการโยนลูกโบลิ่งเข้าไป
ในรางมันจะสไตล์หรือจะควงหมุนไปชนพิน

คอยดูนะ พร้อมฉันจะโยนแล้วนะ
หนึ่ง สอง สามขาขยับมือโยนไป
อ้าว ฉะไหนโยนไปชนลูกทีวีล่ะครับคุณพี่

งั้นปล่อยตัวกับข้าวอาหารพวกเธอพร้อมแล้วนะ
เวลากินอย่ามุมมามเข้าใจไหม

งำงำงำอร่อยครับคุณแม่

นายเก่ง นายรูปหล่อใจดีมากเลย
นายหิวหิวหิวหิวหอม
เมื่อไหร่จะได้กินน่องไก่นะหิวหิวนะคะ

แหม มารยาทร้อยเล่มเกวียนเลยนะ

แม่ทำได้ทุกอย่างเลยนะคุณเหมียว
เอานะลูกนะสำหรับเราฝึกมาเยอะไม่ต้องกลัว

ถ้าทายถูกเปิดเจออาหารเจ้าก็จัดการไปเลยนะ

แก้วนี้ครับพ่อ ผมเก่งไหมครับพ่อ

แม่แม่แม่สุดยอดจริง

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ